ช่วงนี้มาแนะนำคุณผู้ชมเกี่ยวกับพืชที่ใช้น้ำน้อยกันหน่อย
เพราะว่าบางพื้นที่ต้องยอมรับตอนนี้ฝนไม่ค่อยตก

น้ำก็น้อยนะคะทำนาไม่ค่อยได้นะคะ

ชาวนาเขาแบ่งพื้นที่ที่เคยทำนาเอามาปลูกข้าวโพด

และก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งในนาของตัวเองนั่นแหละมาปลูกต้นยูคาลิปตัส
ทั้งสองพืชนี้เขาใช้น้ำน้อยนะคะ
รายได้ดีมากจนแทบไม่อยากจะกลับไปทำนาเลยนะคะ

เกษตรกรบ้านหนองว่าในตำบลหนองขมานนะคะ
ในอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรียรำ
ครัวเรือนค่ะปรับพื้นที่นามาปลูกข้าวโพดหวาน

ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนเอง

ทั้งหมดนี้เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยปลูกได้ทุกฤดูกาลเลยค่ะ
โดยเกษตรกรจะอาศัยน้ำจากใต้ดินสูบขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวโพดต้นกล้ายูคาลิปตัส
โดยข้าวโพดของเกษตรกรจะเก็บผลผลิตไปต้ม
แล้วก็วางขายเองเลยนะตามริมถนน
ส่วนต้นกล้าของยูคาลิปตัสจะมีเกษตรกรมารับซื้อถึงที่นะคะ
ข้าวโพดนอกจากจะเอาไปขายเองแล้วฝักดิบเนี่ย
มีคนมารับซื้อเหมือนกันหน้าไร่ต้นกล้ายูคาลิปตัส
ก็เอามารับซื้อถึงที่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ปลูกหมุนเวียนได้ปีละสามครั้ง
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรโดยเฉลี่ยปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่นถึงสองแสน บาท
ถือว่าเป็นรายได้ที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างดีนะคะ
จากเดิมต้องอาศัยรายได้จากการทำนาเพียงอย่างเดียว
ซึ่งหากข้าวราคาตกต่ำบอกว่าไม่คุ้มทุน
แต่หลังจากหันมาปลูกข้าวโพด
แล้วก็เพาะต้นกล้ายูคาลิปตัสเป็นอาชีพเสริม

นายสำรวยพรมบุตรกล่าวว่าครอบครัวมีพื้นที่อยู่สามไร่
เดิมทำนายอย่างเดียวเลยสามไร่
ทำให้เสี่ยงกับเรื่องของภัยธรรมชาติต่าง
แล้วก็ต้องอาศัยเรื่องของธรรมชาติจากฝน
และราคาผลผลิตช่วงหลังก็ตกต่ำนะคะ

และเพาะชำต้นกล้ายูคาลิปตัสขายเป็นอาชีพเสริม

ก็จะทำให้มีรายได้ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น

เพราะว่าเขาใช้เวลาสี่เดือนต่อหนึ่งครั้งไงคะ
เฉลี่ยนี่แหละค่ะเป็นแสนต่อปีค่ะ

วิธีการที่ดีเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่นะ
เขาบอกว่าไม่มีน้ำแล้วจะทำยังไง
ผมมีโอกาสได้คุยกับสำนักทรัพยากรน้ำบาดานเขตสาม
พื้นที่โคราชนะครับแล้วก็ควบคุมไปถึงบุรีรัม
เขาบอกว่าน้ำบาดานนะครับมีเยอะนะครับ

อันนี้คือเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าหาน้ำใต้ดินมา
ใช่ใช้น้ำจากใต้ดินแล้วก็ใช้น้ำจำนวนไม่มากด้วย
ใช่นี่นะครับเป็นวิถีแบบนี้นะครับ
ลองไปออกแบบคล้ายพี่เขาดูนะครับ
รับรองว่าร่ำรวยแบบพี่เขาแน่นอนครับ

พูดคุยกับทั้งผู้คนในหมู่บ้านแล้วก็ไปพูดคุยกับภาครัฐก็ได้
ครับ มีมีส่วนช่วยเหลือเยอะภาครัฐก็เข้าไปเยอะตอนนี้ฮะ ถามเขา ครับ

เขาต้นถ้า๑นิ้วได้สี่ร้อยบาทแล้ว
ถ้าต้นสักสองนิ้วได้ที่เก้าร้อยบาท
ถ้าสี่ห้านิ้วได้ต้นละพันแล้ว
ครับ นี่คือ ราคาดีนะ
ต้นกล้านะปลูกอีกทีสามปีนะขึ้นพอโตนะ
ปั๊บโอ้โหได้หลายเป็นแสนเลย
ผมก็ทำอยู่เหมือนกันเรื่องปลูกไม้ เอาเหรอฮะโอ้พี่ทิศ